ดูกันต่อเรื่องของระบบรางกันบ้างครับ รถไฟของประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม
ณขณะนี้เองพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ระบบรางวางใหม่
ขบวนรถไฟเปลี่ยนใหม่เพื่อดึงดูดใจคนมาใช้บริการ
แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันคือคนมาใช้บริการนั้นจำนวนไม่มากเท่าที่ควรจะเป็น
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ

คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้พูดคุยกันกับดรสมเกียจตั้งกิจวานิชนะครับ
วันนี้จะชวนอาจารย์และคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของรถไฟ
เพราะว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเดินขบวนรถไฟโดยสารรุ่นใหม่
เที่ยวปฐมเริกนะครับกรุงเทพนครปฐม
ซึ่งเที่ยวนี้โอ้โหรูปร่างหน้าตาเนี่ยใช้ไรกว่าเดิมนะครับอาจารย์
สวยขึ้นทันสมัยขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนี่คือข่าวดี

แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวไม่ค่อยจะสู้ดีเกี่ยวกับรถไฟมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่น รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็เป็นตระกูลเดียวกันกับรถไฟเหมือนกันเนี่ยแหละนะครับ
บางซื่อเตาปูนสองสถานีไม่เชื่อมต่อกัน เกิดอะไรขึ้นทำไมปัญหาเกี่ยวกับรถไฟยังคงมีอยู่ถึงปัจจุบันนี้
ดังนั้นคำถามแรกครับอาจารย์ถ้ามองภาพรวมภาพใหญ่ก่อน
รถไฟของไทยในปัจจุบันนี้เมื่อเทียบกันกับประเทศอื่นของเรายืนตรงไหนครับ
ครับถ้าเทียบกับ แปดสิบสี่ ประเทศนะครับที่มีข้อมูลจากทั่วโลกนะครับของไทยนะครับ
อยู่อันดับไหนนะครับ มาดูกันนะครับ จะเห็นว่าแหมอันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ใน แปดสิบสี่ ประเทศเราอยู่ที่อันดับ หกสิบสี่ ครับ โดยที่เป็นการจัดอันดับจากการวัดโครงข่ายรถไฟที่มีอยู่ต่อประชากรนะครับ
ประเทศที่พัฒนาก็จะมีโครงข่ายรถไฟมีระยะทางเยอะนะครับ ของไทยนั้นอยู่ระยะทางเพียง เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ
ต่อคน หนึ่ง ล้านคนครับ ในขณะที่เป็นประเทศถ้าประเทศผู้นำนะครับจะมีโครงข่ายมากกว่าไทยถึง สิบ เท่า
นั่นก็คือ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตรต่อคน หนึ่งล้านคนเลยครับ
ถ้าจากข้อมูลนี้อาจารย์ครับถามต่อไปว่าบอกอะไรเราบ้าง แล้วคนไทยใช้บริการรถไฟไทยเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ
มีโครงข่ายให้ใช้ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยต่อคนนะครับ อย่างพวกเรานี่นะครับ ก็จึงเดินทางด้วยรถไฟไม่เยอะด้วยนะครับ
แต่ละปีแล้วนะครับดูกราฟกันเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อคนต่อปีครับ
แต่ถ้าเป็นประเทศผู้นำนะครับอย่างสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นนะครับเดินทางกันถึง สิบ เท่าครับ

อาจารย์ครับ เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่โครงข่ายหรือระบบรางอาจจะยังมีไม่มากพอ
หรืออาจจะพูดว่ามีน้อยก็ได้รวมถึงคนไทยก็ใช้บริการน้อยด้วยมันเพราะอะไรครับอาจารย์
ครับเราใช้บริการน้อยนะครับเพราะรถไฟไทยเคยพัฒนาแต่ว่าหยุดการพัฒนามานานนะครับ
เพราะฉะนั้นโครงข่ายก็ไม่ครอบคลุมนะครับรถไฟไม่ว่าจะรถด่วนรถเร็วนะครับก็ช้าทั้งหมดนะครับ
ก็มีข่าวดีอยู่บ้างครับ รัฐบาลพยายามจะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ
โดยจะเริ่มจากสายแรกเลยกรุงเทพโคราช แล้วก็จะสร้างสถานีนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
แถวบริเวณกลางดงของนครราชสีมา แม้แต่ว่าผมก็ยังหนักใจไม่ได้ครับว่า
พัฒนาต่อไปแบบนี้รถไฟไทยจะไปรอดหรือครับ
ถ้าจะให้รถไฟไทยไปรอดและไปได้แบบยั่งยืนนะครับอาจารย์

สำคัญที่สุดเลยนะครับ รถไฟมีรางแล้วมีรถแล้วนะครับ
ต้องมีองค์กรเดินรถที่ดีด้วย การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
ควรจะต้องถูกปฏิรูปครั้งใหญ่ครับต้องแบ่งแยกอำนาจหน้าที่
กำกับดูแลเองนะครับเดินรถเองเจ้าของรางเองนะครับ
ต้องปฏิรูปแบบนี้ครับจึงจะเดินหน้าไม่รั้งท้ายในอาเซียนและก็ในโลกครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบางส่วนของข้อเสนอแนะนะครับ
เพื่อพัฒนาระบบรถไฟของประเทศไทย
และนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร สวัสดีครับ